เนี่ยเจ้าหน้าที่ใช้ปฏิบัติการอันดามันล่าเหยื่อนะฮ
ในการไปตรวจสอบนะครับผู้ที่ทำผิดกฎหมายนะครับ

สารอนุมัติหมายจับนายปิติพลเอกอุรุ
กับนางสาวนันนพัฒน์เอกอุรุ
เป็นลูกชายลูกสาวของอดีตสสในพื้นที่นะฮะในข้อหาพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะฮะ
ในบ้านเนี่ยไปตรวจค้นเนี่ยนะฮะโอ้โหก็เจอหลายสิ่งหลายอย่างนะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่เจอตัวนะฮะนายปิติพลกับนางสาวนันพัฒน์นะครับเจอแต่แม่แล้วก็น้องสาวและคนดูแลบ้านนะครับ
ตรวจค้นในบ้านเนี่ยพบเงินสดในตู้เซฟยี่สิบกว่าล้านแล้วก็พวกคอมพิวเตอร์นะฮะ
มีลักษณะของเครื่องประดับอะไรต่างเยอะแยะไปหมดนะครับ
นายปิติพลเนี่ยชุดสืบสวนสืบทราบว่าเป็นตัวการสำคัญในการนำเงินจากการค้ายาเสพติด
เครือข่ายค้ายาเสพติดไปฟอกเงินด้วยการเปิดเว็บพนันออนไลน์นะฮะ
พบเงินหมุนเวียนในบัญชีของนายปิติพลกว่าหนึ่งหมื่นล้านบาท
นี่ปฏิบัติการอันดามันล่าเหยื่อนะฮะแล้วก็ยังมีอีกหลายพื้นที่ที่เข้าไป สี่สิบเจ็ด เป้าหมายวันนี้นะครับ
ในพื้นที่ทางภาคใต้ทางฝั่งอันดามันนะฮะทั้งสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชแล้วก็สงขลานะครับ
ก็ไล่จับไปเรื่อยๆนะฮะ พนันทั้งหลายนะครับ ค่ะ